หมอบ หมอบลงไป
ลงหมอบลงนอน

ของที่มือ ครับ

รถ มือมาปล่อยมือนี่ครับปล่อยแล้วครับ

จอยอยู่ไหน ถ่ายรูปเลย นี่ เยือนไก่เขา

กลับมาเถอะครับ

อ้าวมีอีกไหม มีไหมครับ ผมไม่รับ
พ่วง

ร้อยครับ สี่ร้อยแล้ว